คุณผู้ชมฮะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ใครก็อยากเป็นเศรษฐีนะครับ
มีทุนก็สามารถนำมาปลดหนี้ลงทุนเปิดร้านขายของสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตัวเองอย่างมั่นคงเลยนะครับ
เพราะเครื่องดื่มคาราบาลแดงนอกจากจะราคา สิบ บาทเท่าเดิมแล้วนะฮะ
ฝาคาราบาลแดงอย่าทิ้งครับส่งมาลุ้นรางวัลมอเตอร์ไซค์และทองล้านกันนะฮะ

นี่คุณพูดถึงทองล้านดิฉันต้องย้ำเลยค่ะ
ย้ำรางวัลกันชัดว่าการแจกทองล้านคุณผู้ชมด้านนี้เลย
เห็นไหมทองล้านและที่ตั้งเรียงกันอยู่
มอเตอร์ไซค์ค่ะมอเตอร์ไซค์คาราบาลแดงตกแต่งสไตล์คาราบาลแดงนะ
โอ้โหรวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดเนี่ยนะคะรวมแล้วกว่าแปดล้านบาทเลยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าที่อยู่ด้านข้างตรงนี้แล้วคุณผู้ชมอยากได้
คุณผู้ชมอยากเป็นเจ้าของทำยังไงฟังกติกาดีๆนะคะ
กติกาง่ายมากเขียนบีบส่งเอาเขียนก่อนคุณผู้ชม
ถ้าเกิดใครที่ดื่มคาราบาลแดงทำอย่างนี้ดื่มปุ๊บเก็บฝาไว้
เขียนชื่อนามสกุลเขียนเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือของเรานะ
พับใส่ในฝาคาราบาลแดงแล้วบีบ
ส่วนใครที่ดื่มคันโซคูณสองอ้าวดื่มเสร็จเก็บฝาไว้
เอาเศษกระดาษมาเขียนคำว่าตับคำเดียวเลยค่ะ
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์พับใส่ในฝา

ส่วนขั้นตอนสุดท้ายอันนี้ต้องทำค่ะ

ส่งมาได้นะคะที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์
หรือจะไปที่ร้านแถวบ้านคุณก็ได้
ร้านค้าที่ร่วมรายการร้าน ซี เจ มอลล์ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน

อย่ารอช้านะ เพราะว่าเราแจกกันทุกวันค่ะ
ติดตามประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีได้ทุกวันเลยนะ
ตอนเก้าโมงครึ่งในรายการตลอดข่าวค่ะ
แล้วยังสามารถส่งมาได้เนี่ยจนถึงวันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ก็คือ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
ค่ะอ้าวเขียนบีบส่งแล้วขอย้ำอีกทีก็แล้วกันนะคะ
ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาสิบบาทเท่าเดิม
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่ม
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นมีส่วนผสมจากตับค่ะ
กลูโคโรโนแลคโทนและสารสกัดขมิ้นชัน
อร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณทั่วประเทศนะคะ
อย่ารอช้านะคะคุณผู้ชมส่งกันมาเยอะ
คาราบาลจะจับแจกล้านต่อไปวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณผู้ชมก็ได้ค่ะ